นี่เป็นเหตุสลดเรื่องของเด็กจมน้ำอีกแล้วนะคะ
เป็นเด็กชายวัยแปดปีลงเล่นน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยากับพี่สาว
แล้วจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
คือแม่เนี่ยพอรู้ข่าวนี้ร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นช่วงที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงอ่างทองเขานำร่างของเด็กชายชาญณรงค์พลายระหารหรือน้องแบงค์อายุแปดปีเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
บริเวณด้านหลังโรงเจตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาก็งมหาอยู่นานกว่าสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
ในที่สุดก็พบศพเนี่ยคือนอนคว่ำติดอยู่ในซอกหินใต้น้ำห่างจากฝั่งเนี่ยไปประมาณสิบเมตร
สภาพน้องก็คือไม่ได้สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนขายาว
ทางครอบครัวและญาติที่แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค้นหาก็ร้องไห้กระงมทันทีที่รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
จากการสอบถามเด็กหญิงเนธอายุสิบสามปีเป็นพี่สาวเป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องแบงค์
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับน้องแบงค์เห็นเด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยชวนกันไปเล่นด้วย
ขณะเล่นน้ำอยู่น้องแบงค์เนี่ยคือลอยออกไปห่างจากฝั่งและกำลังจะจมน้ำ
เธอก็พยายามตะโกนให้ช่วยค่ะ แล้วเธอก็ไปจับมือน้องเอาไว้ได้แล้ว
แต่ทีนี้แรงของน้องที่ดึงไว้เธอก็เลยเกือบจะจมไปอีกคนก็เลยต้องปล่อยมือคือคนตะเกียกตะกายจะจมน้ำอะค่ะก็เลยดึงมือพี่สาว
ทีนี้พี่สาวก็เอาไม่ไหวแล้วก็เลยต้องปล่อยมือน้องก่อนที่น้องจะจมหายไปค่ะ
จากนั้นพี่สาวก็เลยรีบขึ้นฝั่งวิ่งไปเรียกให้คนมาช่วยนะคะฟังเสียงของลูกพี่ลูกน้องของน้องแบงค์ค่ะ
นี่นะคะก็คือพี่ก็เล่าให้ฟังตามเหตุการณ์ที่ได้บอกไปคือช่วยแล้วแต่พยายามแล้วก็เอาไม่ไหวเหมือนกันเป็นเด็กเหมือนกันนะ
ขณะที่นางสาวจอมขวัญศรีสุพรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแม่ของน้องแบงค์เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับลูกชายเดินทางมาบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ระหว่างนั่งคุยกับเพื่อนเห็นลูกวิ่งเล่นอยู่กับหลานสาว
จนกระทั่งหลานสาววิ่งมาบอกว่าน้องจมน้ำหายไป
ปกติลูกชายว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
เคยแต่ไปเล่นน้ำในสวนสาธารณะของเทศบาล
ไม่รู้ว่าครั้งนี้ชวนกันไปเล่นยังไง
จนถึงขั้นต้องจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

เบื้องต้นค่ะตำรวจเขาก็ส่งศพน้องแบงค์ไปชนะสูตร

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
เรื่องของการเล่นน้ำกับเด็กเนี่ยก็คือเตือนกันมาหลายครั้งแล้ว
แม้แต่คนว่ายน้ำแข็งบางทีก็ยังไม่ไหว
แต่นี่คือน้องก็เหมือนกับว่ายน้ำไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ
มันประมาทไม่ได้เลยจริงนะคะ